ดูความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาหน่อยนะฮะครับ
อายการจังหวัดนนทบุรีสั่งฟ้อง หก ผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ

คือประมาท
ไม่มีอะไรที่ชี้ว่าเป็นการฆาตกรรม
นะฮะอายการจังหวัดนนทบุรีนะครับมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาหกคนครับ
ประกอบไปด้วยนายตนุพัฒน์หรือว่าปเลิศทวีวิทย์นะครับ
นายภัยบูลหรือว่าโรเบิร์ตตรีกาญจนานันท์
นายนิทัศน์หรือว่าจ๊อปกิรติสุทธิสาธร
นางสาวอิสรินหรือว่ากระติกจุธาสุขสวัสดิ์
และนายวิสาพัฒน์หรือว่าแซนมโนมัยรัฐนะครับ
ต้องหาห้าคนบนเรือแล้วก็นายพีมหรือว่าเอ็ม
ธรรมธีรศีลกุญซือนะครับในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะฮะ
ข้อหาที่แตกต่างกันไปแต่ห้าผู้ต้องหาที่อยู่บนเรือนะครับ
ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหากระทำการประมาทเป็นเหตุ

ระหว่างที่อัยการนะครับนำตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนนะครับไปส่งฟ้องที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
จู่ครับมันมีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น
เมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งเดินถือท่อนเหล็กนะฮะห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์
แล้วก็แฟ้มเอกสารเข้าไปในสำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรี

ชายคนดังกล่าวอ้างว่าแค่เอาเอกสารมายื่นขอความเป็นธรรมกับอาย การจังหวัดเท่านั้น นี่ สืบสวน
เพราะเชื่อว่าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเป็นการฆาตกรรมฮะ
จากนั้นพนักงานอายการนะครับได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไป
ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเพื่อฟังคำสั่งฟ้อง
ตามข้อหาที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีท่านสั่งฟ้องศาลนะครับ
โดยนายปอและนายโรเบิร์ตให้การยอมรับสารภาพผิดในข้อหา

ส่วนในข้อหาอื่นทุกคนให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
โดยสารอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวนะครับ
สำหรับหลักทรัพย์ประกันตัวแต่ละคนไม่เท่ากัน
เนื่องจากข้อหาและก็อัตราโทษนั้นแตกต่างกันไป
ทั้งนี้ศาลได้นัดให้จำเลยมาอีกครั้งนะครับ

แล้วก็นัดผู้เสียหายมาไกล่เกลี่ยตามกระบวนการต่อไปครับ